เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะนักช็อปคนต่อไปของเราค่ะ
บอกได้เลยคุณต้องทำเสียงเหน่อรอไว้ เพราะเขาคือ
ขาใหญ่เมืองสุพรรณต้อนรับคุณพลค่ะ มา

ฉันประกาศว่าเธอเป็นข่ายใหญ่เมืองสุพรรณ
แต่ท่าเต้นของเธอทำไมมันดู
ขาใหญ่นี่หมายถึงนักเลงหรือว่าอะไรจ๊ะ
พอดีว่าผมเป็น

อ๋อเลยตอนนี้ผมขายใหญ่ผมเป็นกับ อ๋อ
วันนี้มาเจอพี่เป๊กกี้นะถือว่า
สวยดีผมน้องพลมานี่
และไม่ใช่ใคร ผมมารายการ
แกงป่วนด้วนก็ราคา

ยังไงมาเจอพี่เป็กกี้

ดีกว่าต่อผุดเฮ้ยดีกว่าท่อนไม้
ดีไม่เล่าวันนี้มาเดี๋ยวเจอน้องพล
เอิงเอยเจอน้อง

เดี๋ยวจะได้รู้เหตุผลว่าผมเป็นนะคะใหญ่

มันมันเป็นเพลงอะไรพี่ต้องพี่ต้อง

ไม่เอาอะอย่าพูดคำหยาบ นั่นทำไมล่ะจ๊ะ
คุณแซวเพลงคุณแซว เป็นเพลงคุณแซว ได้ไหมอะ
เป็นเพลงเป็นเพลงพื้นบ้านทางสุพรรณ
ปกติทำอะไรอยู่ที่ไหนจ๊ะพลที่รัก
ตอนนี้ผมเพิ่งจบใหม่ครับเป็นนักศึกษาจบใหม่
นักศึกษาจบใหม่ จบยังไม่แห้งเลยจบครับ
กำลังเปียกเลยแหละ
อยากทำงานอะไรจบมาใหม่
ผมอยากทำงานเข้ารับราชการครับอยากทำงานเพื่อแผ่นดิน
เหรอราชการอะไรที่เราอยากรับ
ตอนนี้ผมอยากเป็นข้าราชการท้องถิ่นครับ
อยากอยากดูแลคนในท้อง

เดินตามรอยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์รัชกาลที่เก้าครับ

ก็คือเราต้องลงไปในชุมชนอยู่กับคนในชุมชน
ถ้าเกิดชุมชนเข้มแข็งประเทศถึงจะเข้มแข็งครับ
อุ้ยหล่อด้วยตอบดีด้วย
วันนี้ไม่รู้ว่าช้อปปิ้งเก่งไหม
ราคาจะทำให้คุณเบอร์ไปหมดหรือเปล่า

จิตใจคุณจะไม่เคว้งคว้าง

มีตัวช่วยแสนพิเศษให้คุณนะ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

มีของมีศิลปะขนบธรรมเนียมประเพณีไทย

หวังแอค ครับไม่เตะฮะแต่แอคอย่างเดียวครับ

คุณต้องกราบพี่ตีงามเลยนะ

ที่ให้คุณพลไหว้พี่ตีเพราะว่าอะไร?

นี่ผมจะต้องเอาน้ำแดงมาเส้นเข้าไหมเนี่ยครับ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เพลงชอย เพลงช่อยเพลงอีแซว

เอาแล้วคุยกับใครอะ

ฉันก็คนสุพรรณ ก็คือ
อยู่อำเภอมัชชาผาฉี

ฉันเป็นคนสุพรรณแต่ว่าอยากได้เกินกว่านั้น
แต่ไปไม่ถึงอยากได้เป็นคนสักสู่หมื่น
แต่มันไม่ได้อะได้แค่สุพรรณ

ฉันคนสู่แสนจ้ะ อ๋อ

สุพรรณเนี่ยเมืองพ่อเพลง
นี่เมืองสุพรรณนี่เมืองพ่อเพลง

นี่ฉันอยากจะบอกนะว่าการเล่น
ศิลปะพื้นบ้านเราเนี่ย

มีลำตัด มีลำตัดแล้วมีอะไรอีก

ตอนหลังย้ายไปอยู่ลำตะคอง
เร็วเล่นข้าวอีกนิดเดียวจะรำคาญแล้ว

ชอยแต่ว่าลูกคอหลายชั้นไง อ๋อ

นี่หัวไวมากหยิบอะไรฉ่อยได้หมด

จริง โอ้โหจิบ ลองดิ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวแก คือการร้องนี่การร้องเขาดิ
แบบถ้าเขา เอ้ยโยกโยกเนี่ย เอ้ย
ใครอยู่ว่างๆมาอึดอัดเป็นเพื่อนมันหน่อยเลย
โยงเอ้ยโยง
บอกตรงๆงั้นเล่นมุกอย่างเงี้ยรำคาญว่ะ
เอาใครวะน่ะ เออ อะไร ดักแด้

หนูนักเรียนญี่ปุ่นเหรอคะ น่ารักจังเลยลูก ใช่ค่ะ
มีหน้าร้านร้านสิบสามเหรียญก็ถามหามึงเนี่ย เอาผ้าปูโต๊ะเข้ามาทำไมเนี่ยนะ ทำไมอะ

ฮะดักแด้นี่ทำไมแกเพิ่งมาเนี่ย ฮะเนี่ยไอ้นงแกคุยกับไอ้ดักแด้
โอ้โหนี่แต่งตัวสไตล์ญี่ปุ่น

นี่เออไหนๆลงมาแล้วหนู มีไอ้กบก็ก็แก้ก็แก้ขายไหม

ทำไมทำไมถึงแต่งตัวอย่างเงี้ย
เป็นเด็กนักเรียนอนุบาลค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่นานาเอ้ยน่ารักเว้ย
อุ้ยยังเด็กอยู่เลยพูดไม่ชัดแต่ดียาดียาดา
ยังเด็กอยู่อะยังพูดไม่ชัดเลย

เนี่ยค่ะ โรงเรียนตรงเนี้ยค่ะหน้าปากซอยเนี่ย
อุ้ยตายแล้วยังเด็กอยู่ในท้องแล้วเหรอลูก

เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงก็มีแต่ชั้นล่างน้ำท่วม เออ
เออไม่ใช่เขาหมายถึงว่าเรียนอยู่ปอะไร

ปอกุ้งเผาปอกุ้งเผา
ปอกุ้งเผานี่มันมีหลายสาขา มีราชบูรณะนะมีหลักส
ที่นั่นมีกุ้งอร่อยเวลาเผากินกัน
โอ้โหเด็กเสิร์ฟดูแลแขกดี
วันนั้นฉันเคยไปนั่งกินกุ้งเผาอร่อย
นะเคิร์มยาวมาก นี่

เออเรียนอยู่ปอะไรปหมาย ถึงว่าอ๋อ

เรียนสองปีแล้วค่ะ เรียนมาสองปีใช่ เหรอ อันนี้

หอระฆังหอระฆังค่ะ โอ้โหแหมตับนี้ หาย มันได้อะมันได้อะ ยาวยาวยาว เวลาพระตีระฆังหมา

บางทีหมาไม่หอนหนูก็หอนแทนหมาละ

มีพ่อไหมลูก พ่อมีกี่คนจ๊ะ มีค่ะ สี่คนค่ะ พ่

อีกสี่คน แล้วแม่ล่ะ เออ แม่ตายแล้ว
ค่ะ เอ้ามาที่ร้านพี่

อยากได้ดอกมะลิค่ะ หนูอยากได้ดอก
ดี เด็กอนุบาล เอาดอกมะลิทำอะไรเหรอ

พี่ ร้านเรามีดอกมะลิป่ะ ไม่
มี เด็กมุสาตั้งใจมา
แล้วนะ ไอ้ดอกมะลิไม่มีหรอกแต่
มีแต่กลิ่นพวกมะลิอย่างเงี้ยได้ อะไรก็ได้ไปดูนะ อะไรอะ
ให้มันเยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เพลงบอยกิ

พูดกินบริอันนี้ถูกสุดไม่จริงถูกสุดนี่อันนี้ครูบอยด์ถูกสุดสามอย่างนี้ช่วยบอกสิอันไหนราคาถูกที่สุด
เป็นยังไงล่ะครับกำลังสนุกเลยใช่ไหมล่ะ
แต่ตอนนี้เวลาหมดหมดเวลาสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันต่อว่าคุณพลขาใหญ่เมืองสุพรรณ
จะตอบคำถามข้อนี้ได้หรือไม่แต่ตอนนี้เป็นเวลาของคุณผู้ชมทางบ้านกันแล้ว
ตอบให้ถูกตอบให้ไวมีของรางวัลแจกแน่นอนกับช่วงป่วนท้าด่วน
ที่สุด หนึ่ง ไก่สุด work หนึ่ง สอง ไก่สุด work สอง สาม ข้าวปลาแซบโบสุด work
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาทวันละหนึ่งรางวัล
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวันเวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
เจ้าเห็นว่าวของข้าไหม ว่าว เฮ้ยว่าว

วันนี้หนูเก็บว่าวได้ ฮะ
ก็เลยมาโชว์ว่าว โอ้โห
เก็บว่าวได้ อันนี้ชื่อ ใช่ค่ะ พักปิ่น
ไอ้หนูปะเนี่ยสังทองที่เขาถอดรูปแล้วเขามาแจวเรือ
แล้วก็นี่เรือชนกับต้นไม้ไง เบิร์ดและผัดไทยนรสิงห์